นาทีที่สำคัญแล้วนะครับคุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของป้าต้อยจากจังหวัดนครปฐมว่าจะได้รับทุนต่อชีวิตไปเท่าไรนะครับเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปขายตู้โบนัสนะครับจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสจะประกอบไปด้วยเงินโบนัส หนึ่งหมื่น บาท หนึ่ง ตู้ ห้าพัน บาท สอง ตู้ และข้าวสาร หนึ่งร้อย กิโลกรัมอีก หนึ่ง ตู้
วันนี้มีแต่ได้กับได้นะครับจะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ลุ้นรับเงินอย่างเดียวครับ

น้ำตาเองช่วยแม่ขายของค่ะทุกวันเลยค่ะ
แม่ก็เหนื่อยก็ไม่บ่นค่ะหนูเองอยากให้แม่สบาย

ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูก

ตาเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งนะครับโมบาย
จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่มาลุ้นและเชียร์ไปพร้อมกันนะครับ

ถูก

ถูกครับ

โมบายนะครับมีอายุน้อยที่สุดในตัวเลือกนะครับ

อย่างเคสปันมิวสิก
มีอายุสิบเก้าปีครับ
เอาละฮะครอบครัวของป้าต้อยจากนครปฐมนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตห้าพันบาท
กุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอก
เอาละฮะมาลุ้นกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องบ้านของเราครับ
ความดีของต้อยนะเป็นคนดีมาก
และเป็นคนขยันเป็นคนรักลูกรักครอบครัว

รูปผู้ชายบนหมอนใบนี้ไม่ได้ใส่แหวนที่นิ้วใด
ขอตอบข้อที่หนึ่งครับนิ้วโป้ง

ผู้ชายคนนี้นะครับบนหมอนใบนี้นะไม่ได้ใส่แหวนที่นิ้วกลางครับ
เอาล่ะมาลุ้นกันต่อเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับจากเรื่องคัดแยกไข่ครับ
ทุกวันนี้ตื่นเช้ามาไปเอาผักบางทีก็มีผลไม้บางทีก็มีไข่
ไปขายแถวหมู่บ้านใส่ซาเล้งไป
ทุกวันนี้ภาระเยอะเพราะเริ่มตั้งแต่แม่ป่วย
พอแม่เสียเจ้าเอ๋เขามาโดนรถชน
ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งค่ะก็อยากจะมาทำตะเล้งให้มันขายของได้มากกว่านี้

ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาทำทุนบ้างแล้วถ้าเกิดมันเป็นไปได้ก็อยากจะตัดบ้านนะคะ
โจทย์สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
คัดแยกและบรรจุไข่สามประเภทจำนวนสิบแปดถุงภายในเวลาสามนาที

ครอบครัวของป้าต้อยนะครับจากจังหวัดนครปฐมนะครับ

หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็น

มาเราอาจจะพลาดลุ้นเงินล้านในวันนี้
แต่ยังเหลืออีกหนึ่งข้อสุดท้ายนะครับ
ที่ให้เราได้ลุ้นเงินแสนกัน
ว่าจะสามารถคว้าเงินแสนและเงินโบนัสหลังตู้

เป็นกำลังใจกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง
ตอนนั้นผมก็พยายามห้ามอยู่พักนะ
แล้วก็กลับมาเหมือนเดิม
ตอนที่เขาเรียนมัธยมเนี่ยเขาขยัน
เขาก็ไปรับจ้างนู่นทำนู่นเพื่อหาตัวเองเรียน
ทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นคนที่ขยัน
สำหรับแม่เขาเหมือนฮีโร่คนหนึ่งครับ
เป็นผู้หญิงที่ไม่เคย หยุดนิ่งเลยครับ

ไม่ว่าอะไรที่จะเป็นรายได้เขา

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
พระร่วงโรจนฤทธิ์มีความสูงเท่าไหร่
ข้อสี่สิบห้าศอกสี่นิ้วครับ

พระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับมีความสูงสิบสองศอกสี่นิ้วครับ

ครอบครัวของป้าต้อยจากจังหวัดนครปฐม

มาลุ้นโบนัสหลังตู้กันเลยดีกว่านะครับ
ตอนนี้ครอบครัวของเรามีสิทธิ์เลือกกุญแจ

กุญแจต่อชีวิตดอกที่หนึ่งจะเป็นใครครับ

ขอให้ได้โบนัสกลับไปบ้านดั่งใจหนูปรารถนา
แล้วก็ขอให้ไขในครั้งเดียวแล้วออกเลยนะครับ

กุญแจดอกแรกว่าจะเลือกกุญแจดอกไหน

กุญแจดอกที่สองเลือกดอกไหนหยิบได้เลยครับ

ในการไขครั้งนี้หยิบกุญแจครับ

มาต่อไปครับ ไม่ออกครับ ไม่ออกครับ

เอาละฮะมาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไหร่ในวันนี้นะครับ

จะเริ่มเฉลยจากตู้โบนัสหมายเลขสองครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่ เอาละ ยกมือบอกคุณพระคุณเจ้ากันใหญ่เลยนะครับตอนนี้ขอให้โชคดีนะครับ ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ มาดูตู้โบนัสหมายเลขสี่กันต่อเลยครับ
ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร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
จะพบกับความสุขอย่างแท้จริงเหมือนกับครอบครัวของป้าต้อยนะครับได้ให้ข้อคิดกับพวกเราในวันนี้ผมขออนุญาตฝากครอบครัวที่น่ารักครอบครัวนี้ให้คุณผู้ชมช่วยดูแลด้วยอีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านหน้านี้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับเรื่องราวนะครับแล้วให้เกียรติกับทางรายการของเรานะครับ
นะครับมีแต่ความสุขครับ ค่ะค่ะครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราไปฟังความรู้สึกของครอบครัวป้าต้อยนะครับว่าเขามีวิธีมองบวกบวกพลังต่อชีวิตได้อย่างไรบ้างวันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้วผมเอชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
เป้าหมาย
นับสนุนช่วงมองบวกบวกพลังต่อชีวิตโดย

ชีวิตที่ผ่านมายอมรับว่าลำบากมาก
ต้องขายของทุกวันไม่มีวันหยุด
เพราะต้องเหนื่อยต้องทนเพื่อครอบครัว
พอแม่เสีย เจ้าเอ๋เขามาโดนรถชน

สมองเขาจะมีแค่ข้างเดียวอีกข้างหนึ่งจะไม่มี
พอฟื้นขึ้นมาเขาก็ไม่เหมือนเดิม

ในใจก็เลยคิดว่าให้เขามีชีวิตอยู่กับเราก็พอแล้ว
ดีกว่าสูญเสียเข้าไปโดยที่ไม่เหลืออะไรเลย
ถ้ามองย้อนกลับไปตอนที่เขาโดนรถชน
แล้วเขาฟื้นขึ้นมาเขาพูดไม่ได้เขานอนติดเตียง
ช่วงนั้นแม่ยอมรับว่าเสียใจมาก
แต่พอเขาเริ่มมีสติเริ่มดีขึ้นขยับร่างกายได้
เขาก็ยังรักแม่เหมือนเดิมยังดูแลแม่ยังช่วยเหลือ
ถึงแม้เขาจะพิการแม่ก็ภูมิใจในตัวเขาค่ะ
ไม่ว่าเขาจะเป็นแบบไหนเขาก็ยังเป็นลูกของเราเสมอ
ดีใจมากครับ ที่ได้มา ออกรายการเกมต่อชีวิต
เป็นกำลังใจเราไปต่อชีวิต
อยากให้ทุกคนมองบวกบวกพลังใจให้ไปต่อค่ะ
เพราะวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
ม่อนไอมาแล้วน้องก็สลบไปเลยค่ะ
เสียก็เลยอุ้มวิ่งขอความช่วยเหลือครับ
ขูดมะพร้าวนะครับจำนวนหกขีด
ปริมาณที่กำหนดภายในเวลาสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
เยอะแว่น